นี่พาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าคำถามเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ย
ก็มีการเปรียบเทียบกัน เพราะว่าเมื่อจะมีการจัดซื้อเอง เนี่ย ค่ะ
เราก็ต้องไปดูว่าแล้วประเทศอื่นเขาเป็นยังไงบ้าง
ราคาประสิทธิภาพศักยภาพนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เป็นข้อมูลที่จะพาให้คุณผู้ชมนั้นไปดูกันว่าแต่ละลำของแต่ละประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
เริ่มต้นกันที่ญี่ปุ่นกันก่อนนะครับคุณผู้ชม
ญี่ปุ่นเนี่ยในปี สองพันสิบสาม กองทัพเรือญี่ปุ่นได้จัดพิธีเปิดตัว
เรือดำน้ำลำใหม่มูลค่า ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านเยน
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาท
พิธีเปิดตัวในครั้งนั้นนะครับก็มีทั้ง
บอลลูนลูกโป่งแล้วก็สายรุ้ง
คือเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ครับเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการ
ในขณะที่อินโดนีเซียนะครับปี สองพันสิบเอ็ด มีรายงานว่า
รัฐบาลอินโดนีเซียนั้นทำสัญญาบริษัทเดวูของเกาหลีใต้
เพื่อสั่งซื้อเรือดำน้ำสามลำ
คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาท
เฉลี่ยแล้วก็จะตกลำละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ
มีกำหนดการส่งมอบภายในปี สองพันสิบเก้า
และเมื่อต้นปี สองพันสิบสี่ นั้นมีข่าวว่า
กำหนดส่งมอบจะล่าช้ากว่าเดิมที่ทำสัญญาเอาไว้
และรัฐบาลอินโดนีเซียนั้นยังจ่ายเงินเพิ่มอีก แปดพันหกร้อย ล้านบาท
เพื่ออัปเกรดเรือดำน้ำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วย

ออสเตรเลีย เมื่อปลายเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า
นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนั้นประกาศว่ารัฐบาลได้ซื้อเรือดำน้ำ
จากบริษัทผลิตอาวุธของฝรั่งเศสจำนวน สิบสอง ลำ
ราคารวมแล้ว ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย
คิดเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งล้านสามแสนล้านบาท
สนนราคาของเรือดำน้ำออสเตรเลียล็อตนี้นะครับ
จะอยู่ที่ลำละกว่าหนึ่งแสนล้านบาทครับ
อีกประเทศครับ ปากีสถาน
ปีที่ผ่านมารัฐบาลปากีสถานนั้น
ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ
ตกลำละประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
แต่ว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด
เกี่ยวกับแบบของเรือคาดการเรือดำน้ำ
เนี่ยจะเป็นเรือดำน้ำชั้น เอส ยี่สิบหก นะครับ อีกสักหนึ่งประเทศครับ อิสราเอล
เคยสั่งซื้อเรือดำน้ำจากเยอรมนีทั้งหมด ห้า ลำไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า
พอมาถึงปี สองพันสิบหก มีรายงานว่ารัฐบาลอิสราเอลนั้น

ซึ่งอยู่นอกเหนือสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ในตอนแรก
ลำนี้สนุนราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท
โดยจุดประสงค์ของการสั่งซื้อเรือดำน้ำของอิสราเอลนั้น
หลักก็คือเพื่อใช้รับมือกับอิหร่าน
ก็มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
คราวนี้มาดูประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ
ในปีงบประมาณ สองพันสิบเจ็ด ทางรัฐบาลสหรัฐสั่งซื้อเรือดำน้ำ
ราคาต่อลำอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
หากส่งมอบเรือดำน้ำทั้งสองลำนี้เรียบร้อย
ถึง ยี่สิบหก ลำด้วยกัน

หนึ่งประเทศซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องบริษัทผลิตยุทธโปรกรณ์
เมื่อปลายปี สองพันสิบห้า นะครับกองทัพเรือเยอรมันเนี่ย
ได้รับการต้อนรับเรือดำน้ำน้องใหม่
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาท
โดยเรือดำน้ำรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทันสมัยมากที่สุด

คุณผู้ชมยังส่งข้อความกันมาเยอะเลยนะคะ
สำหรับประเด็นเรื่องของเรือดำน้ำ

ส่งมาได้ในทุกประเด็นข่าวเลยนะคะ